เหตุการณ์นี้ก็มีคนโดนยิงตายนะครับแต่ว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ผู้ตายเนี่ยเขาจะขี่รถไปเพื่อรอรับเมียทุกครั้งแถวหน้าโรงแรมดังที่เขาหลัก
ในพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับที่จังหวัดพังงา
รอบนี้ระหว่างที่รอเมียรักอยู่เนี่ยนะฮะมีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มา
ย้อนกลับมาแล้วลั่นไกยิงไม่ยั้งจนเขาสิ้นใจตายฮะ
ผู้ตายคือพอโดนยิงเสร็จแล้วพยายามวิ่งมาต้องการขอความช่วยเหลือ
แต่ว่าสุดท้ายล้มลงแล้วก็สิ้นใจตายตรงนั้นนะฮะใกล้กับป้อมยาม
จะเห็นนะครับว่าผู้ตายเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อจอดรอรับเมีย
หลังจากที่เมียเลิกงานก็จะพากันกลับบ้าน
แต่วันนี้ไม่สามารถพาเมียกลับบ้านได้เพราะเขาโดนยิงตายครับ
รปภเองก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าอยู่อีกด้านหนึ่ง
ตอนแรกเหมือนมีการพูดคุยทักทายกันด้วยแล้วเขาก็เดินไปเพื่อจะรอเมียครับ
เกิดขึ้นหน้าโรงแรมย่านเขาหลักอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
เย็นเมื่อวานนี้ผู้ตายคือในต้อมสรศักดิ์อายุสี่สิบปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดรอเมียที่กำลังจะเลิกงาน
หลังจากนั้นไม่นานครับ เขาเดินหลบมุมไปรอตรงนั้น
คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่มาเสร็จปั๊บเนี่ย
เขาไปวนรถกลับมาแล้วก็มาจ่อยิงระยะเผาขนนะฮะ
หลังจากยิงเสร็จแล้วก็พาหลบหนีไปฮะนี่ครับ
ผู้ก่อเหตุรถมอเตอร์ไซคันนี้มากันสองคน
เห็นภาพจากในวงจรปิดพากันหลบหนีไป
ตำรวจสภท้ายเหมืองเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ครับ
ผู้ตายโดนยิงสี่นัดนอกจากนี้เจอปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมตกอยู่ในที่เกิดเหตุห้าปลอก
รปภของโรงแรมก็คือคนที่ยืนอยู่ใกล้กับจุดที่ผู้ตายโดนยิง
บอกว่าได้ยินเสียงดังตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัด
เสียงมันดังคล้ายประทัดพอหันไปมองดูต้นทางของเสียงเนี่ย
เห็นผู้ตายกำลังวิ่งมาแล้วก็ทิ้งร่างลงกองกับพื้น
รีบวิ่งไปดูแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
ด้านเมียผู้ตายบอกว่าแฟนของเธอเนี่ย
ทำสวนยางพาราแล้วก็ทำสวนปาล์มน้ำมัน
ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่ทำงานแล้วก็คอยรับส่งเมียกับลูก
อยู่ตลอดเวลาเป็นแบบนี้ทุกเมื่อเชื่อวัน
ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่า ผู้ตายไปมีเรื่องขัดแย้งกับใครหรือ
เปล่าอยากให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้
ได้โดยเร็ว ล่าสุดครับวันนี้ความคืบหน้าทางคดี ผู้กำกับการ
ในพื้นที่จังหวัดพังงานะฮะ แบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบ
วางแผนติดตามตัวคนร้ายไล่เช็ควงจรปิดทั้งหมดตามจุด
สำคัญสำคัญที่คาดว่าคนร้ายน่าจะขี่รถผ่านและสืบข้อมูล
ประเด็นที่คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุการลั่นไกลสังหารโหด
เบื้องต้นยังไม่ตัดปมเหตุใดทิ้งทั้งเรื่องความขัดแย้งการ
ทำสวนยางสวนปาล์มหรือเรื่องยาเสพติดรวมทั้งปมชู้สาวตำรวจ
ตั้งสันนิษฐานปมเหตุเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับร่างผู้ตาย
ส่งชนะสูตรเพื่อหาวิถีกระสุนและรวบรวมพยานหลักฐานเร่ง
ล่าตัวคนร้ายต่อไปดูวงจรปิดภาพนิ่งอีกสักครั้งของคน
ร้ายสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใครเจอใครมีเบาะแสสามารถแจ้ง
ได้ในพื้นที่จังหวัดพังงาให้ตำรวจจับให้ได้โดยเร็วครับ